ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า

พบศพหญิงสาวนิรนามถูกห่อด้วยผ้าใยสังเคราะห์

วางทิ้งไว้ข้างทางพื้นที่หมู่บ้านหนองไม้แดง

เมื่อตำรวจนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากถังน้ำ

ผู้เสียชีวิตมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตร

ริเวณหน้าอกทั้งสองข้างถูกเฉือนออกไปบางส่วน
บ่งบอกถึงความโกรธแค้นของมือสังหาร

กระดูกหายปลาร้าและซี่โครงหัก

เจ้าหน้าที่จึงต้องเก็บ ดี เอ็น เอ และ
รอยนิ้วมือแฝงตรวจพิสูจน์

ฝีมือระดับพระการทั้งจากส่วนกลาง
และภูทรจังหวัดควานหาตัวคนร้าย
แต่ก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร

เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง
เมื่อรอยนิ้วมือหญิงสาวนิรนามระบุว่า

นางสาวสุภาพเดชไทยอายุสามสิบห้าปี
ชาวอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
การสืบสวนจึงเดินหน้าอีกครั้ง

สมัครเป็นแม่บ้านกับบริษัทจัดหางานแห่งหนึ่ง

ก่อนถูกส่งไปอยู่กับบ้านนายจ้าง
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตะบนคลองหกจังหวัดปฐุมธานี
แล้วขาดการติดต่อไปตั้งแต่ปี สองพัน
สุดท้ายความพยายามการสืบสวนไม่สูญเปล่า

จนนำไปสู่การออกหมายจับนายจักริด
จาริกานนท์อายุสามสิบห้าปีนายจ้าง
เจ้าหน้าที่จึงบุกเข้าควบคุมตัวได้ที่บ้านพัก

นางสาวสุภาพถูกทำร้ายร่างกายจนซี่โครงหัก
หปลาร้าหักแต่ไม่เคยได้รับการรักษา
นายจักริตข่มขู่ว่าหากไปแจ้งความหรือหลบหนี
จะไปฆ่าลูกสาวนางสาวสุภาพ
โดยก่อนเกิดเหตุนางสาวสุภาพแอบโทรศัพท์ไปหาญาติ
เพื่อให้มาช่วยเหลือแต่ญาติไม่ทราบสถานที่
จนวันเกิดเหตุนางสาวสุภาพมีปากเสียงกับภรรยานายจักริด
จึงถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตแล้วนำศพไปทิ้งอำพลาง
นายจ้างธมินรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
อ้างตัวเองป่วยเป็นไบโพล่าเวลาโมโห
จะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ประกอบกับเป็นคนอารมณ์ร้อน
จึงลงมือก่อเหตุโดยไม่รู้ตัว
สติมีไหมมีครับแต่ด้วยอารมณ์โกรธผมที่บางทีมันอาจจะมากกว่าสติ อาจจะมากกว่าสติครับท่าน แต่ละครั้งผมไม่เคยคิดจะทำเขาถึงชีวิตครับพี่ อารมณ์ร้าย
จากการตรวจสอบประวัตินายจักริดไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
มีพฤติกรรมเป็นขายใหญ่ชอบพกปืนและยิงปืนข่มขู่
จนชาวบ้านหวาดกลัวไม่กล้าร้องเรียนและมักแอบอ้างเป็นตำรวจ
นอกจากนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายจักริดได้รับนายเบ้นอายุ สิบเจ็ด ปี
มาอุปการะไว้และทำกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุเอาไว้สิบสามแห่ง
จำนวน ยี่สิบเอ็ด กรมธรรม์ทุนประกันรวมกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท
ก่อนลงมือทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสจนตาบอด
และถอนฟันจนเหลือเพียงสี่ซี่แล้วนำหลักฐานไปเบิกเงิน
จากบริษัทประกันภัยได้เงินจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
ส่วนกรณีตาบอดทางบริษัทประกันภัยปฏิเสธการจ่ายเงิน
และถูกบริษัทประกันภัยหลายบริษัทฟ้องร้องในข้อหาฉ้อโกงประกันภัย
คดีนี้พนักงานสอบสวนสภ.กลางดงจังหวัดนครราชสีมา
ตั้งข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนปิดบังซ่อนเร้นอำพรางและทำลายศพ
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ศาลจังหวัดศรีคิ้วพิพากษาประหารชีวิต
ฐานความผิดหลายกระทงและให้จ่ายสินไหมทดแทนเป็นเงิน สี่แสนกว่าบาท
พร้อมดอกเบี้ยแต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์
จึงลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต